ส่วนที่ฉะเชิงเทรานะคะคุณผู้ชมคุณพ่อกำลังนั่งกงเหล้าอยู่กับพรรคพวก
อยู่กับเพื่อนอยู่เลยแต่จู่ปรากฏว่าลูกชายบอกว่าพ่อ
ผมปวดท้องทีนี้พ่อแบบโอ้โหกินเหล้าอยู่ไง
ด้วยความเป็นห่วงลูกเมาแค่ไหนก็พาลูกไปโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายรถชนก่อนดูนาทีที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปเจอคุณพ่อ
ว่าสภาพเมาขนาดไหนเพราะพ่อบอกว่าผมกินไปแค่เป๊กเดียวค่ะ

ไปซะ ผมพูดเรื่องจริง ไม่เชื่อมา เอาเชือกเป่ามาเป่าเลย

เป๊กเดียวแต่อาจจะหลายรอบหน่อยเออ
สภาพเมาไม่เมาคุณผู้ชมดูเองตัดสินเองนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่อยากให้เมาแล้วขับเนาะพี่ก๊อฟ

แล้วก็ช่วงนี้เข้าพรรษาด้วยนะคะเมาไม่ขับรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนาทีที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนายวิโรธท่านนี้
วัยสามสิบเก้าปีอยู่ในสภาพมืนเมา
หลังจากที่เขาขับรถประสบอุบัติเหตุ
ชนกับกำแพงรั้วบริเวณถนนเรียบมอเตอร์เวย์ค่ะ
ใกล้ด่านเก็บเงินบางประกงพื้นที่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางประกงฉะเชิงเศร้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะวันที่ยี่สิบตุลาคมสักประมาณสี่ทุ่ม
สภาพรถกระบะเขาก็โอ้โหเสียหายด้านหน้าพังยับเยิน
ทีนี้ประเด็นคือคุณผู้ชมครับบนรถเนี่ยค่ะสภาพรถเขาด้านหน้ากันชนก็พังยับเลย
บนรถเนี่ยนอกจากตัวคุณวิโรธแล้วปรากฏว่ามีลูกชายวัยสิบปี
ลูกชายซึ่งปวดท้องนั่งรถมาด้วย
เพราะดีนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ปลอดภัยทั้งคู่เนี่ยค่ะลูกชายอยากจะพาลูกไปหาหมอลูกบอกว่าปวดท้อง
แต่พ่อด้วยความที่ว่าเมาไงกินเหล้าเป๊กเดียวก็เลยขับรถไปสุดท้าย
แซงรถคันด้านหน้าไม่พ้นจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมตำรวจก็จะมีการเชิญตัว

ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องของคดีเมาอุบัติเหตุก็ต้องมีการ
รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่ท้ายที่สุดเมาไม่ขับนะคะ ครับ